ส่วนการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องของครูพละปาแก้วใส่เด็กนักเรียนหญิงจนปากเบี้ยวนะครับ
ก็จะทราบผลกันในวันพรุ่งนี้
ส่วนนักเรียนหญิงตอนนี้เตรียมที่จะขอย้ายโรงเรียนเพื่อความสบายใจแล้วนะครับ
นักเรียนหญิงที่ถูกครูพละปากแก้วใส่จนปากเบี้ยว
แล้วก็ตาซ้ายปิดไม่สนิทที่จังหวัดนครราชศรีมายังคงอยู่กับครอบครัวที่กรุงเทพ
เพื่อรอผลการวินิจฉัยในการรักษาจากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงปลายเดือนนี้จะมีการสอบปลายภาคเรียนที่๑
ซึ่งนักเรียนหญิงผู้เสียหายได้ยื่นเรื่องไปยังกระทรวงศึกษาธิการเพื่อขอสอบนอกสถานที่แล้ว
ขณะเดียวกันผู้ปกครองก็เตรียมขอย้ายสถานศึกษาให้กับลูกไปศึกษาต่อที่อื่นเพื่อความสบายใจนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนเด็กนักเรียนก็ยังคงจับกลุ่มพูดคุยถึงกรณีนี้
ส่วนใหญ่แสดงความเห็นใจทั้งสองฝ่าย
หลังจากครูถูกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด
สั่งย้ายไปช่วยราชการที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนครราชศรีมา
นายชูเกียรติวิเศษเสนาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด
เปิดเผยความคืบหน้าการสอบสวนความผิดทางวินัยของครูผู้ก่อเหตุนะครับว่าขณะนี้
คณะกรรมการสอบส่วนข้อเท็จจริงที่มีนายสมัครวัยขุนทศ
ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรนารีวิทยาเป็นประธานกำลังพิจารณาโทษความผิดทางวินัย
หากพบผิดวินัยไม่ร้ายแรงจะมีโทษตั้งแต่ภาคทันตัดเงินเดือนไปจนถึงลดขั้นเงินเดือน
แต่หากมีความผิดวินัยร้ายแรงจะมีโทษตั้งแต่ปลดออกจากราชการไปจนถึงไล่ออกจากราชการ
คาดว่าจะสรุปผลการสอบสวนได้ในวันพรุ่งนี้ครับ